ท่านผู้ชมครับถ้านับตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงวันนี้เนี่ย
วันนะฮะที่น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารหายออกไปจากบ้าน
หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับแล้วสิบสี่พฤษภาคมไปพบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟ
จนถึงวันนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่นะครับ
ผมเชื่อว่าหลายท่านคงคิดเหมือนกันนะคนร้ายคนนี้มันเป็นใคร
มันจะเก่งกาดขนาดไหนถึงขั้นไม่ทิ้งร่องรอยหลักฐานอะไรไว้เลยเหรอ
ตำรวจชุดสืบสวนของพื้นที่เนี่ยก็ทำคดีอยู่ค่ะช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีชุดสืบสวนจากนครบานและกองปราบจากกรุงเทพเนี่ยลงมาช่วยทำคดีเพิ่มเติมอีก
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับตำรวจนะครับให้ชาวบ้านที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมใครไปช่วยหาชมพู่บ้างค่ะมาจำลองเหตุการณ์เลยว่าไปหาตรงไหนหาแบบไหนเจอใครอะไรยังไงบ้าง
วันนี้เขาบอกเขาหากันทั้งหมู่บ้านเลยนะ ก็เมื่อวานเนี่ยคนในหมู่บ้านมีประมาณสองร้อยคน
มาลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน วันนี้มาลงทะเบียนเพิ่มอีกหกคน
มีคนไปช่วยหาน้องชมพู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคน แต่ตำรวจต้องการช่วงเวลาสำคัญสามสิบแปดนาที
นาทีในช่วงเวลาสำคัญแห่งการหายตัวไปของน้องชมพู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พฤษภาคมเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ว่ามันมีสามสิบแปดนาทีตรงนี้แบบไหนอะไรยังไง
ดูตรงนี้ก่อนความจริงวันนี้ตำรวจแยกหลายชุดนะ
เพราะว่าชาวบ้านที่ช่วยหาในวันนั้นเยอะมาก

กระจายกันเพราะว่าแต่ละคนเขาก็หาไม่เหมือนกันอยู่แล้วไง
ตำรวจก็ไปกันแยกไปแต่ละชุดแต่ละชุดเลยนะครับ
วันนี้ไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลืนนี้ทำต่อนะครับ

นี่เป็นชุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เดินทางไปนะครับ
ผู้ชมครับจำลองเหตุการณ์กันตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายนะ
ทีมข่าวเราก็ไปด้วยนะครับไปหลายทีมหลายชุดด้วย
นี่คือจุดที่คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่ก็เกาะติดคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ
ไปกลุ่มนี้เนี่ยที่ตำรวจไปเนี่ยมีในวาหรือว่าช่างวา
ในวาหรือช่างวานี่คือหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องสงสัยนะ
หนึ่งในเจ็ดผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ
ที่ตำรวจพาไปด้วยนะครับเพราะเขาก็ไปลงทะเบียนไว้ช่างวา
ว่าผมก็ช่วยตามหา ชุดนี้มีช่างวาไปด้วยนะครับ
ช่างวาเนี่ยนะฮะเจ้าตัวบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
วันนั้นเขานั่งทำไม้นะไปรับจ้างทำไม้อยู่
อยู่ที่บ้านที่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ที่นั่งอยู่เนี่ย
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรห่างแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ชุดสืบสวนวันนี้นอกจากช่างวาแล้วยังพาเพื่อนของช่างวาไปด้วย
คือนายสิทธิชัยหรือว่าโด่งหรือว่าช่างโด่ง
ช่างดงเพื่อนของช่างวาเพราะวันนั้นเขาก็มาหาด้วยกัน
ก็มาเดินจำลองเหตุการณ์นะครับค้นหาน้องชมพู่นะครับ
ว่าวันเกิดเหตุทั้งสองไปหาแบบไหนอะไรยังไง
ทั้งสองบอกว่าตอนนั้นนั่งทำงานอยู่ด้วยกัน
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ยินเสียงร้องอะไรของน้องชมพู่เลย
ไม่เห็นคนแปลกหน้าไม่เห็นใครแปลกหน้า
ผ่านเข้ามาในพื้นที่ซอยแล้วก็หน้าบ้านของน้องชมพู่ที่นั่งอยู่เลยนะครับ
แล้วพอรู้ว่าน้องชมพู่หายไปเนี่ยทั้งสองคนบอกว่า
ก็เนี่ยฮะก็ออกมาเดินหาพร้อมกันเนี่ยมาตามช่องทางเนี่ยผมก็มากันทางนี้ทางนี้ทางนี้
ป้าโอ้พูดได้ครับ เข้าไปดูไหมครับ เข้าไปดูไหม ดูไปไปไปตาม
วันนี้เริ่มจำลองเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือช่วงสายสิบเอ็ดพฤษภาคมที่รู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายตัว
ช่างวาเนี่ยเขาใส่แมสนะฮะเสื้อสีน้ำเงินใส่แมสสีดำนะฮะ
ส่วนช่างโด่งคือคนนี้นะฮะช่างโด่งไม่ได้ใส่แมสอะไรนะครับ
คือช่างวาเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ก็ตามหลักของ คดีอาชญากรรมหลักของกฎหมายยังไงก็ ต้อง มีเรื่องของการปกปิดอะไรพวกนี้ด้วย
พอดีวันนี้ช่างวาใส่แมสพอดีนะครับ
โด่งกับช่างวาพาตำรวจไปแต่ละจุดเลยนะฮะ
บอกว่าตัวเองเริ่มออกหาน้องชมพู่ช่วยช่วยกับชาวบ้านเนี่ยนะ
เวลาจริงที่ออกค้นหาเนี่ยนะของทั้งสองคนนะ
คือทั้งสองคนเนี่ยไปช่วยเขาหาตอนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
คนอื่นเขาอาจจะช่วยหากันตั้งแต่สายที่รู้ข่าวนะ
บางคนก็ไปช่วยหาตอนนู้นตอนนี้แต่ว่าสองคนนี้ช่างวาช่างโด่งเนี่ย
ไปช่วยหาตอนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
ทั้งสองคนบอกว่าได้ไปหาด้วยการเดินเป็นวงกลมนะ
เพื่อค้นหาน้องชมพู่แถวพื้นที่ราบใกล้หมู่บ้าน
ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาบนภูเหล็กไฟ เดินกันอยู่สามรอบด้วยกัน
ระหว่างที่ช่างโด่งกับช่างวาเดินไปนะครับ
ก็ได้ชี้จุดจุดหนึ่งที่บอกว่าได้ไปเจอกับกลุ่มผู้หญิงห้าคน
แล้วยืนคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็บอกว่าเห็นรอยเท้าของเด็ก
รอยเท้าเล็กเหมือนเด็กน้อยอยู่หนึ่งจุด
ตรงนี้ฮะเขาบอกว่าเขาเคยเนี่ยมาหาแล้วก็เห็นรอยเท้าตรงนี้นะครับ
ห่างออกไปอีกหนึ่งเมตรก็มีอีกหนึ่งรอยนะครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มีร่องรอยอื่น
ก็สันนิษฐานว่าจะเป็นไปได้ไหมในวันนั้นเนี่ยนะ
ที่คนร้ายอาจจะพาน้องชมพู่เดินมาถึงจุดนี้ก็ได้
เพราะเห็นรอยเท้าอยู่สองรอย
แต่พอไม่เห็นแล้วเนี่ยก็อาจจะอุ้มเด็กละ
แล้วก็ขึ้นไปถึงนู่นแล้วฮะภูเหล็กไฟจุดที่พบศพ
มันจะมีคนเยอะเขาตะโกนผมก็เดินขึ้นมาจากตรงนี้แหละ เดินขึ้นมา บอกว่ามาดูซิรอยเท้าเด็กมีเด็กขึ้นมาไหมเขาบอกว่าอย่างนี้ บริเวณบริเวณแค่นี้ครับ เขา ตะโกนว่าอะไรฮะ ตรงนี้เหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีหนึ่งรอยบริเวณตรงนี้เป็นรอยรองเท้า

อืม แต่รู้ว่าเป็นรองเท้าเด็ก

มันจะมีตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็มีอยู่บริเวณนี้แหละ

นั่นเหรอ
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะดินมันแข็งหรือว่าอะไร
แต่เจอตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ไปเจอตรงนั้นอีกหนึ่งจุด อืม
ก็คือไม่ใช่รอยก้าวของเด็กใช่ไหมพี่?

ไปเดินไปไปเดินไปจนกว่าจะลงไปข้างล่าง

นี่ฮะเขาชี้จุดว่าวันนั้นนะสิบเอ็ดพฤษภาคมนะที่เขาเจอรอยเท้า

ยังไม่ถึงขั้นขึ้นเขาภูเหล็กไฟ
เราลองปักหมุดนะฮะแล้วก็วัดระยะดูนะครับ
จุดที่ช่างวาบอกว่ามาเจอรอยเท้าเด็กตรงนี้เนี่ยนะครับ
จะห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณสามร้อยเมตร
คือถ้าจะพาเด็กมาก็พอเดินถึง

หรือถ้าเด็กจะเดินมาเองเดินมาเรื่อย
มันก็ยังอาจจะเดินได้ก็ได้
ยังคิดได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ยังมีข่าวที่
เด็กเดินลัดเลาะเข้าป่าไปตั้งเป็นกิโลก็มีเหมือนกัน
แต่คำถามก็คือว่าแล้วเด็กจะเดินต่อไปเรื่อย
จนถึงจุดภูเหล็กไฟที่พบศพหรือ นั่น
มีแต่โขดหินมีแต่ทางชันมีแต่ป่ารกทั้งนั้นค่ะเนี่ยนะฮะ
ช่างวากับช่างโด่งยังได้พาเจ้าหน้าที่ไปดูจุดนะครับ
เป็นจุดต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะ
โดยบอกว่าเมื่อห้าสิบปีก่อนเนี่ย
เคยมีผู้หญิงผูกคอตายที่ต้นไม้แห่งนี้
ตอนนั้นที่มาช่วยกันหาน้องชมพู่เนี่ย
ก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะมีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
นะ ยังเดินวนดูกันแถวเนี้ยแถวต้นไม้อาถรรพ์
ต้นนี้ตั้งหลายรอบเผื่อจะเจอน้องชมพู่แต่วันนั้นก็ไม่

ผีปล่อย ห้าสิบปีแล้วมั้งมีคนผูกคอตายอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ ตรงไหนอ๋อเอาเราก็เดินไป
นี่แหละหมอคนบอก อ๋อบริเวณนี้เนาะ ครับผมเข้ามาตรงนี้แล้ว มีคนผูกคอตาย
นี่แหละ ตรงนี้ครับ นี่ทำหาแถวนี้ ตรงไหน อ่าหา
แถวนี้ แล้วก็กลับออกไปนั่งรอ ผีปล่อย ไปนั่งรอ ตรงนี้แล้วก็
กลับไปรอในป่ายาง แล้วก็รอจนห้าโมงไม่ปล่อยเรา ครับ
ก็กลับเลย อ๋อเดินมาเดินมาตรงนี้ ทยอยมาดูสามสี่รอบ
มีแต่ธูปมาแถวนี้ มีคนจุดธูปอยู่ ครับ โอ้ยหมอ ไม่ ทำไมหมอ ครับ หมอเขาทักเหรอพี่ ตามคำทำนายของหมอ
เชื่อก็ ไม่มีทางหาแล้ว เชื่อครับ ครับ ครับ ถูกไหม ไม่รู้ว่าเด็กไปไหนนี่ฮะ
คือพอเห็นลักษณะของพื้นที่แบบนี้แล้วเนี่ยอันนี้เข้าใจ
เลยว่าเจ้าหน้าที่ทำงานยากจริงใช่ไหม
คือมันรกชัดนะคะแล้วมันก็คือทางคือถ้าไม่ใช่คนชำนาญก็คือหลงแน่นอนอะ
แล้วนี่ยี่สิบเจ็ดวันแล้วฝนตกมากี่รอบก็ไม่รู้ใช่ไหม
หรือคนร้ายจะเอาหลักฐานสำคัญอย่างเสื้อกล้ามน้องชมพู่ที่ยังหาไม่เจอไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้
แล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยที่หายตัวคือสิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะ
คือร่องรอยต่างเนี่ยจนกว่าจะมาเจอศพสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยไม่รู้ว่าหลักถงหลักฐานถูกทำลายไปมากน้อยขนาดไหน
แล้วกว่าชุดสืบจากกองปราบกับนครบานจะลงมาสมทบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยมันจะหายไปอีกขนาดไหน นะ
หลังจากที่ช่างวากับช่างโด่ง
ไปชี้จุดเสร็จจำลองเหตุการณ์เสร็จ
แล้วถามว่าใช่ไหมเคยเห็นคนนี้ไหม

อืมต้องขอเลยเป็นเรื่องของ
ความลับในสำนวนคดีเลยค่ะอ่าแต่ก็ลักษณะเหมือนกับถามอะ
ว่าคุณคนนี้คุณเห็นเขาไหมหรือว่าคุณคิดว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
นี่ฮะ ทั้งสองก็สายหัวนะ
ตอนตอนกลางวันอะตอนเช้ากลางวันอะ

ส่วนสำคัญกับเรื่องของการสืบสวนที่ตำรวจกำลังไล่ตามหาคนร้ายอยู่ยังไงบ้าง
ส่งทีมข่าวลงไปหลายทีมเหมือนกันเพราะตำรวจเขามีการแยกทีมออกไปนะคะ

ไปติดตามตำรวจชุดที่หนึ่ง

คนแรกที่ขึ้นไปค้นหาน้องชมพู่
ในวันที่น้องหายตัวไปนะคะชุดนี้เนี่ยจะมี
นายกฤษดาหลาโพหรือว่าลุงดำ
นายแมนแล้วก็นายเบียร์ซึ่งเป็นสามในเก้าคนแรกที่ขึ้นไปช่วยค้นหาน้องชมพู่
คือชุดนี้เนี่ยภูเหล็กไฟเป็นชุดชาวบ้านที่ขึ้นแบบแรกแรกเลยอะ

ประมาณเก้าโมงสิบโมงรู้ข่าวว่าชมพู่หายนี่เขาไปกันเลยอะ
เลยซึ่งจากการติดตามภารกิจจำลองเหตุการณ์ในวันนี้
คุณวิมวลวันบอกว่าเจอเส้นทางใหม่นะคะ

คือตำรวจอาจจะเคยอาจจะเคยมาที่เส้นทางนี้แล้วแหละแต่ว่าเราเพิ่งจะเพิ่งจะมาเจอ
เขาเรียกว่าเส้นทางควายค่ะ
เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านปล่อยควายขึ้นมากินย่าบนภูเหล็กไฟ
ลัดเลาะเขาไปประมาณสักสามกิโลเมตรกว่าได้

ไทม์ไลน์ในการเดินเท้าค้นหาน้องชมพู่นะคะทั้งสามคนนายลุงดำนายแมนแล้วก็นายเบียร์เล่าให้ฟังบอกว่า
โมงเขาจำได้ว่ามันคือ สิบเอ็ด โมงตอนนั้นอากาศร้อนมากประมาณสัก สี่สิบสอง องศาได้
พวกเขาเดินเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งกันไปค่ะ
จนกระทั่งถึงบริเวณเนินบ่อกกหรือว่าตีนบ่อเนี่ยนะคะ
ตรงนี้เป็นจุดพักที่หนึ่งอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่เกือบสองกิโลเมตรแล้วค่ะ
ลุงดำเนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนบอก
ทีมค้นหาทั้งเก้าคนที่ขึ้นมาภูเหล็กไฟบอกว่า
ให้เดินในลักษณะปูพรมนะก็คือเรียงหน้ากระดาน
เดินตรงไปเลย ตามเส้นทางไปเรื่อย
จนกระทั่งไปหยุดที่จุดพักจุดที่สองคือตรงลานหินขนาดใหญ่ค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกเขาจำไม่ได้ว่ามันกี่โมงแล้วไม่ได้ดูนาฬิกา
แต่ว่าฟ้าเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะคะพักกันอยู่อีกครู่เดียวแล้วเขาก็ออกเดินกันต่อ
จนกระทั่งถึงจุดที่สามบริเวณห้วยวังฮี
ตอนนั้นเขาบอกว่าน่าจะสักทุ่มนึงได้แล้วค่ะก็เลยประชุมกันว่าจะเอายังไงดี
จะไปต่อหรือพอแค่นี้แล้วกลับหมู่บ้าน
เพราะเขาบอกว่าตอนนั้นที่ขึ้นไปเนี่ยพกไฟกันมาคนละดวงเท่านั้นเองเก้าคน
สุดท้ายตัดสินใจกันว่าเดินกลับก็แล้วกันแต่ขากลับไม่ได้กลับทางเดิมนะคะ
กลับอีกเส้นทางนึงซึ่งเขาบอกว่ามันง่ายกว่าตอนขามาค่ะ
เส้นทางนี้เนี่ยเดินขึ้นมาใช้เวลาสองชั่วโมงเท่านั้นเอง
ทีนี้ทีมข่าวเราก็พยายามสังเกตนะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ระหว่างที่ให้กลุ่มชาวบ้านทั้งสามคนเนี่ยเดินทำแผนเนี่ย

เจ้าหน้าที่มักจะถามนะคะว่าตอนขึ้นมาเนี่ยใครเป็นคนนำทาง
แล้วทำไมถึงเลือกขึ้นมาหาบนนี้ล่ะ
มันห่างจากบ้านน้องตั้งสองกิโลกว่า
แถมน้องชมพู่อายุแค่สามขวบ
คิดว่าน้องจะขึ้นมาไกลถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงตัดสินใจขึ้นมาหากันบนภูเหล็กไฟแบบนี้
ผู้ใดคนแรก ลุงสามคนคนไหน บักเหลิมครับ คนสุดท้ายหมู่ครับ ครับ บักเหลิม อ๋อโอเค คนแรกใครครับ เหลิมคนแรกนะจำได้ไหมคนสองใคร คนสอง

ไม่มีใครแยกออกไปไหนเลย

คุยกันอยู่ครับว่ากลับเส้นทางใดคือกลับเส้นทางเดิมนะครับ
แต่ว่าบ่ได้ขึ้นทั้งพี่เลยครับ
ทีมข่าวเราบอกว่าเจอรอยรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ

ตอนนั้นที่มีหลักฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือเจอกุญแจรถจักรยานยนต์กันใช่ไหม

ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันจะเป็นเบาะแสหรือเปล่า
แต่พอสอบถามชาวบ้านดูเขาบอกว่าก็น่าจะเป็นรอยรถจักรยายนต์ชาวบ้านแหละ
เพราะว่ามีเส้นทางที่มอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นเขาได้เขาก็จะใช้ทางนี้กัน

ใช่ค่ะ คุณวิมลวันเนี่ยชุดสืบขึ้นทุกวันอยู่เหมือนกัน
ทีนี้ช่วงเดินกลับเข้าหมู่บ้านนะคะลุงดำกับนายเบียร์เนี่ยเหมือนจะจำทางไม่ค่อยได้
เพราะว่าเดินไปเอาพาออกไปนอกเส้นทางเฉยเลย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเป็นข้อมูลไปตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะคะ
แต่ที่แน่ชาวบ้านที่เดินทางค้นหาน้องชมพู่ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องหายตัวไปเนี่ย
คือมีเก้าคนแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนี่คือกลุ่มแรกที่มีลุงดำนายแมนแล้วก็นายเบียร์
เดี๋ยวกลุ่มที่สองพรุ่งนี้จะถูกนำตัวขึ้นเขาจำลองเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันค่ะ
มีอีกชุดหนึ่งนะครับที่ทีมข่าวของเราติดตามไปดูการจำลองเหตุการณ์การช่วยหาน้องชมพู่เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม ค่ะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปกับเจ้าหน้าที่ชุดนี้นะครับ
แล้วก็ชาวบ้านชุดนี้เห็นไหมฮะเขาจะให้เขียนป้ายชื่อเอาไว้นะครับ
ใส่กระดาษแล้วก็คล้องคอไว้นะครับ
ชาวบ้านชุดนี้เนี่ยเป็นผู้ชายเจ็ดคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เจ้าหน้าที่พาไปจำลองสถานการณ์เหมือนจริงนะฮะ
ทั้งเวลาแล้วก็เส้นทางค้นหาต่างของน้องชมพู่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ทั้งหมดจะมีป้ายชื่อคล้องคอเอาไว้นะครับ
ก็เริ่มจำลองเหตุการณ์ตั้งแต่ไร่มันสำปะหลังในซอยท้ายหมู่บ้านของน้องชมพู่
ไปจนถึงห้วยบุง แล้วลัดเลาะไปถึงบริเวณสวนยางกกตูม
ระยะทางทั้งหมดประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่ฮะไร่มันสำปะหลังของยายจำลองตรงนี้
เดินผ่านกันแทบทุกวันเนี่ยฮะช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป

เจ้าหน้าที่บอกว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้นะครับ
ที่คุณกิติศักดิ์ของเราได้ข้อมูลมาเนี่ย
ก็คือการตรวจสอบช่วงเวลาช่วงเวลาสามสิบแปดนาที
ความสำคัญแห่งการหายตัวไปของน้องชมพู่

ย้อนไปสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้า
ในวันนั้นนะครับน้องชมพู่กับพี่สาวคือน้องสดิ้ง
พี่สาววัยสิบสามสิบสี่ปีนั่งเล่นกันอยู่ที่บ้านน้า
แต่บ้านน้าเขาอยู่ติดบ้านกับของแม่กับพ่อแหละ
แม่กับพ่อไปทำงานข้างนอกนะฮะ
ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่าถ้าดูจากโทรศัพท์มือถือที่แม่
ช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมลูกก็วัยสามขวบยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเนี่ย
ก็ให้ดูอะไรไปเนี่ยมีข้อมูลว่าน้องชมพู่เนี่ย
ถึงเก้าโมงสองนาทีนะครับคาดว่าตอนเนี้ย
อาจจะเป็นช่วงที่น้องชมพู่ถูกคนร้ายพาตัวไปแล้วก็ได้
จะให้เดินตามไปเพราะว่ารู้จักหรือว่าจะอุ้มไปเลยปิดปากแล้วอุ้มไปเลยอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
สดิ้งในวันนั้นบอกว่าเผลอหลับไปตื่นขึ้นมาเอ้าน้องหาย
ก็เลยไปบอกญาติญาติแล้วทีนี้ก็ไปถึงชาวบ้านก็ช่วยกันตามหา
แต่จะเห็นว่าข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของน้องสดิ้งเนี่ย
ถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
แล้วถึงเพิ่งจะเอามาเห็นว่าน้องหายไปเนี่ย
แสดงว่าตั้งแต่เก้านาฬิกาสองนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ย
นาทีตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น ช่วงที่ชาวบ้านออกไปตามหาน้องชมพู่กันเนี่ย
มันคือช่วงที่ถ้าแต่ละคนมาช่วยกันตามหาผมหาตรงนั้นผมหาตรงนี้ มันก็ไม่เป็นไร
แต่ไอ้สามสิบแปดนาทีเนี่ยเก้านาฬิกาสองนาทีไปถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ช่วงนี้ที่พี่ไม่ได้เห็นน้องเนี่ย ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ตรงนี้มีความสำคัญมากนะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรตำรวจเขาถึงพยายามไล่หาไล่ถามไงว่า
บางคนเรียกไปสอบปากคำตั้งหลายครั้งคุณทำอะไรคุณอยู่ไหนคุณทำอะไรคุณอยู่ไหน
มีใครยืนยันได้หรือเปล่า สามสิบแปดนาทีเนี่ย เก้านาฬิกาสองนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ที่น้องชมพู่อยู่รับสายตาของผู้ใหญ่
เพราะว่าพี่สาวที่อยู่ด้วยกันเนี่ยบังเอิญก็หลับด้วย
แอปพลิเคชันติ๊กต๊อกอะไรด้วยหันมาอีกทีเอาน้องหายไปเนี่ย
แวะเวียนมาแถวนี้บ้างใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
แถวใกล้ตัวน้องชมพู่บ้าง ตำรวจกำลังไล่หาอยู่นะฮะ ค่ะ
นี่นะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่นะครับที่คุณกิติศักดิ์ไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปกับชาวบ้านเจ็ดคนนะครับจำลองเหตุการณ์
พบว่าใช้เวลาเดินทางจากบ้านจุดเกิดเหตุที่เด็กหายไป
มาถึงสวนยางกกตูมริมถนนใหญ่ ที่สามารถทะลุออกมาได้เนี่ย
นาทีก็เดินถึงแล้วนะระยะทางประมาณหนึ่งกิโล
แต่ว่าทางมันเดินไม่ยากค่ะถ้าคนร้ายจะมาเอาเด็กไปอุ้มเด็กไป
หรือว่าเด็กรู้จักไว้ใจเดินตามมาสิบห้านาทีก็ทะลุออกตรงนี้ได้แล้ว แป๊บเดียว
แล้วก็จะไปไหนต่อทีนี้ก็ไม่รู้แล้ว
จุดสุดท้ายนะครับที่ออกมาเป็นจุดที่นางจำลองเจ้าของไร่มัน
ยืนยันว่าเห็นรอยเท้าคล้ายรอยเท้าเด็กอยู่ตรงนี้
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม แต่จนถึงวันนี้มันหายแล้วล่ะ ค่ะ
แต่วันนั้นยายจำลองเจ้าของไร่มันบอกว่า
จุดสุดท้ายเห็นเนี่ยยืนยันชัดเจนเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์กับเรา
ตรงนี้มีรอยเท้าของเด็กอยู่ ต้องเป็นรอยเท้าชมพู่แน่
แต่จุดตรงนี้แล้วหายไปไหน อุ้มไปแบกไปหรืออะไรไปยังไงเนี่ยนะ
อดคล้องกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ไปเจออีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมฮะถ้าเราย้อนไปเนี่ย
วันที่เจอศพน้องชมพู่อยู่ที่ภูเหล็กไฟช่วงค่ำสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
ร่องรอยในตัวของน้องชมพู่เนี่ยนะฮะที่ขาของน้องข้างหนึ่งนะ
มันมีรอยเขม่าวสีดำคล้ายกับถูกขีดขวนอะไรพวกเนี้ย
หรือรอยไหม้อะแต่นี่ฮะนี่ผ่านไปยี่สิบเจ็ดวันแล้วนะ
วันนี้ยังมาเจออันนี้นะฮะ เป็นลักษณะของกองไม้พุ่มไม้ที่มีรอยเผาไหม้
เหมือนกับมาเผาอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่เผาถ่านแน่เหมือนกับเอาอะไรมาเผา
แล้วเป็นไปได้ไหม ที่ไอ้รอยเขม่าต่างตรงนี้
ที่มันติดอยู่ที่ขาน้องเนี่ย มันจะเป็นร่องรอยจากจุดเดียวกัน
เพราะมันอยู่ใกล้กับจุดที่มีรอยเท้าสุดท้ายของน้องชมพู่
อันนี้ภาพวันที่ห้านะฮะห้าพฤษภาคม นะฮะ
นี่เป็นภาพที่เราย้อนกลับไปให้เห็นว่ารอยตรงนี้ที่เขามาเปรียบเทียบในวันนี้ที่เขาก็ไปเดินดูอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ชุดสืบสวนที่ทำงานกันเนี่ย
ทั้งของพื้นที่ที่สพกกตูมของจังหวัดมุกดาหาร
ของสืบสวนนครบานของสืบกองปราบที่ไปช่วยกันเนี่ยค่ะ
เริ่มได้อะไรบางอย่างที่มันจะนำไปสู่การคลี่คลายคดีได้มากขึ้นแล้ว
เริ่มมีเบาะแสชัดเจนขึ้นมาบ้าง ครับ
ทีนี้หลายคนนึกถึงลุงพล
ลุงของน้องชมพู่ อ่าเมื่อวานก็ลงทะเบียนคนแรกเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าแน่นอนเขาก็เหมือนก็เป็นแก่นำเหมือนกันนะ
ในการที่จะตามหาแล้วก็ขึ้นไปจนพบศพน้องเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมงานทีมข่าวเราบอกว่าจังหวะที่ตำรวจเนี่ย
จำลองเหตุการณ์ให้ชาวบ้านไปเดินค้นหาดูว่าไปกี่คนไปที่ไหนอย่างไร
ทีมข่าวเราเจอลุงพลนะคะ
นายชัยพลวิพาลลุงของน้องชมพู่เนี่ยอืม
ก็รออยู่เหมือนกันอย่างที่บอกว่าลงทะเบียนคนแรกก็เฝ้ารอว่าเจ้าหน้าที่จะเชิญตัวเราไปเมื่อไหร่อย่างไร
คือยังไม่ถึงคิว เขาจะแบ่งเป็นชุดชุดชุดชุดสองสามวันอะ ยังไม่ถึง
กว่าจะเสร็จอะ ทีนี้พอลุงพลรู้ว่าตำรวจให้ชาวบ้านที่จำลองการเดินค้นหา
เริ่มมีการแบบจำลองกันแล้วเนี่ยเขาก็รีบมุ่งหน้าไปที่ป่ายางพาราที่เป็นจุดรวมกำลังพลทันทีเลยนะ

เองเลยค่ะลุงพลบอกว่าที่รีบออกจากบ้านมาที่ป่ายางเนี่ย
อยากจะเห็นหน้าคนที่มาร่วมจำลองเสมือนจริงในการเดินเท้าค้นหาน้องชมพู่

แล้วก็อยากรู้ด้วยนะว่าตำรวจเนี่ยได้ให้ชาวบ้านเหล่านั้นสาบานก่อนหรือเปล่า
ก่อนที่จะไปจำลองเหตุการณ์เพราะเขารู้สึกว่าชาวบ้านอาจจะปกปิดอะไรไว้หรือเปล่า

ทีมข่าวเราก็ถามว่าแล้วของลุงพลยังไงมีตำรวจเชิญไปทำจำลองเหตุการณ์หรือยัง
ลุงพลก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตำรวจยังไม่ได้มาเชิญตัวไปเพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจพาไปจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงมาแล้วค่ะ
แต่วันนั้นจำลองแถวบ้านไงใช่ไหมจำลองแถวบ้านยังไม่ได้เคยพาไปจำลองบนเขาอะไรพวกนี้

แรกนะผมไม่ได้อยู่บ้านครับก็เลยอยากมาดูว่าใครออกตามหาน้องบ้าง

ไม่เจอใครเลยครับเขาไปกันหมดแล้วไม่รู้ไปไหนทุกอย่างเป็นความจริง มันต้องเป็นความจริงวันนี้
คือสิ่งที่เขามาร่วมวันนั้นมันต้องเป็นความจริงทุกอย่างก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ดูครับว่าเขาจะให้เดินไหม
เพราะวันนั้นผมก็เดินไปแล้วจำลองเหตุการณ์ไปแล้วคนเดียว
คือวันนี้อยากมาดูว่าที่จะไปจำลองเหตุการณ์กันเนี่ยให้ชาวบ้านเขาสาบานก่อนไหม
เพราะเวลาพาผมไปสอบปากคำเนี่ยให้ผมสาบานก่อนทุกครั้งเลย
ลุงพลนี่เป็นลุงเขยของน้องชมพู่นะฮะ นะก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย ใช่ค่ะ
ตั้งแต่แรกมีเจ็ดคนเจ็ดคนที่เป็นทั้งคนในหมู่บ้านคนนอกหมู่บ้าน
ตำรวจบอกว่ามีเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยคือคนใกล้ชิดในครอบครัวน้องชมพู่

แล้วหลังก็นั่นแหละก็เหมือนกับลุงพลเองเขาก็รู้ตัวแหละ
เพราะเจ้าหน้าที่เรียกไปสอบปากคำสามสี่รอบแล้วนะ
จำลองเหตุการณ์ในวันที่เดินไปเดินมาช่วงช่วยหาก่อนจะไปรับพระส่งพระอะไรพวกนี้อีกรอบหนึ่งนะ
ทีนี้ลุงพลเนี่ยก็เคยไปกับเรานะไปที่ตรงจุดที่เป็นเจดีเก็บกระดูกของน้องชมพู่ที่วัด
ยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่ ค่ะ
แต่ข้อมูลจากหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของ แนวทางสืบสวนสอบสวน
ถ้าคนร้ายไม่ใช่พวก จิตใจผิดปกติทางด้านเพศ
ก็อาจจะจับเด็กไปทำคุณสัยทำมนต์ดำ
เพราะต้องการสิ่งของหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง

เพราะฉะนั้นคนคนนั้นต้องเป็นคนเล่นของ
หมอผีหมอดูร่างทรงหรือว่าพระ
ที่มาช่วยดูให้หลายครั้งหลายคนในพื้นที่
ก็บอกว่าโอ้โหคนที่ทำกับน้องชมพู่เนี่ยมีอาคมเก่งกล้ามาก
ต้องคุณสายคุณสัยสายเสียมืดแน่นอน
คุณกิติศักดิ์ก็เลยวันนี้ชวนลุงพลอีกรอบนึง
ลุงพลเอาอย่างนี้ได้ไหมเป็นคนเล่นของหรือเปล่า
บ้าคุณสัยหรือเปล่าอ๋อลุงพลบอกไปดูที่บ้านผมเลย
เปิดบ้านเลยเหรอคะ เดินเลยซุกซอกทุกมุมเลย
นี่ฮะบ้านลุงพลไปดูเลยว่าเจออะไรไหม
กุมารทองน้ำมันพลายของขลังอะไรเนี่ยติอยากดูติมาดูเลย
ว่าลุงไม่ได้เล่นของไม่ได้บ้าคุณสัย
จนถึงขั้นต้องจับหลานสาวตัวเองเพื่อจะไปทำมนต์ดำอะไรพวกนี้
นี่ฮะ คุณกิติศักดิ์ไปนะครับบ้านของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
เขยของน้องชมพู่นะครับ ก็เป็นบ้านลักษณะคล้ายคล้ายเพลิงนะฮะ
มีเสาไม้อยู่ตินี่ถึงขั้นไปนับเสาเลยนะ
บอกมีอยู่เก้าต้น หลังคาเป็นสังกษี ฝาบ้านไม่มีฮะ
ใช้พวกป้ายไวนิวแล้วก็แสลนพวกนี้เอามาเป็นฝาบ้านแทน
ส่วนด้านในนะครับเขาก็จัดเป็นสัตว์เป็นส่วน
มีเตียงนอนมีหมอนมีมุ้งนะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเป็นตู้พระเครื่อง
นี่ฮะมีตู้พระเครื่องค่ะติก็เลยบอกอ่าลุงพลงั้นขอดูหน่อยตู้พระเครื่อง
เปิดตู้ดูหน่อยซิว่ามีอะไรอยู่ในตู้บ้าง อ่านี่ฮะอ่าก็มีพระหลากหลายองค์นะครับ
แล้วมีไม้แก่นมะขามอยู่ อันหนึ่ง ค่ะ อ่าลุงพลบอกว่าเป็นไม้ที่เอาไว้กันวิญญาณพูดผีปีศาจ
ไม้แก่นมะขามมีตะกรุดแล้วก็มีพญาครุฑอ่า

ไม่ได้มีอะไรที่แปลกพิษดารไปกว่านี้แล้วนะนายชัยพลบอกว่าพระเครื่องกับเครื่องลางของขลังต่างเนี่ยนะก็มีทั้งที่พี่ชายเอามาให้คนอื่นเอามาให้
ก็เก็บไว้บูชาตามความเชื่อ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
จะมีพญาคุดกับพญาเสือ ตอนนี้เสือไม่อยู่แล้วไม่รู้ไปไหนหมด
แล้วอย่างนี้เราได้ได้ของพวกนี้มาอย่างเงี้เราเราเรามีเราจะต้องมีคาถาบูชาอะไรครับ
ไม่มีครับไม่มีการปลูกเสกจะอยู่ที่พระอาจารย์ทั้งหมด
พระอาจารย์ก็ทำพิธีปลุกเสก แล้วก็เอามาไว้
ศรัทธาเรามีความเชื่อเรื่องพวกนี้
รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราพุทธคุณมันอยู่กับเราไง
ครับ ครับเอาป้องกันพวกสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในบ้าน
อาจารย์ที่แบบลุงพลแบบนับถือมากเลยไหม
ไม่มีครับที่แบบยังอยู่แถวแถวนี้หรืออยู่ใกล้เคียงอะไรอย่างนี้
แถวบ้านกกอกก็มีพระอาจารย์บุญมากับพระอาจารย์สมบัติ
เนี่ยฮะนายชัยพลลุงเขยของน้องชมพู่บอกว่า
ของผมนี่มีแบบบูชาแบบปกติธรรมดาไม่ใช่คนบ้าวิชาอาคมคุณสัยอะไรทั้งสิ้นนะ
ส่วนเรื่องของหลานสาวที่หายตัวไปแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นศพเนี่ยนะครับ
นายชัยพลยืนยันว่าตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
เรื่องที่บอกว่าวันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมเขาขี่มอเตอร์ไซค
จะไปเติมลมที่บ้านของน้องชมพู่ขอบอกว่าไม่ใช่นะครับ
วันที่น้องหายนะเขาไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แต่เขาไปก่อนที่น้องจะหายสองสามวันประมาณช่วงสักแปดถึงสิบพฤษภาคม
แล้ววันนั้นน้องชมพู่ร้องตามเขาบอกว่าอยากไปด้วย
เขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกช่วงนี้โควิดสิบเก้ามันระบาด
แล้วเดี๋ยวโควิดหายแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงจะพาไปเที่ยว
น้องชมพู่ก็ร้องงองแงอยู่อะไรช่วงวันนั้นนะครับ
ไม่ใช่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมค่ะเพราะเดี๋ยวข่าวเนี่ยจะไปหาว่าเขาเนี่ย
เคยขี่จักรยานยนต์วนเวียนไปแถวบ้านที่น้องหายตัวไปเนี่ย
ในวันเกิดเหตุ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไปอย่างเดียว
พอรู้ข่าวหลานสาวหายตัวกลับมาช่วงบ่าย

ที่ว่าเห็นเขาขี่จักรยานยนต์จะไปเติมลมแล้วก็ร้องตามจะไปด้วย
แล้วเขาไม่ให้ไปเนี่ยวันนั้นจะเป็นลางอะไรหรือเปล่า
เพราะปกติหลานสาวไม่เคยร้องตามเขาแบบนี้
วันที่ขึ้นไปหาน้องชมพู่นะก่อนขึ้นไปเนี่ยนะ
เขายังเตรียมยาชุดปฐมพยาบาลเอาไว้ด้วยเอาไปให้หลาน
พ่อกับแม่น้องชมพู่ยังเคยเตรียมกระเป๋าสะพายของน้องชมพู่ให้เขาด้วย
เสื้อกับกางเกงด้วย บอกว่าเวลาเขาไปหาหลานเนี่ย
เผื่อเจอเนี่ยให้เอาไปด้วยจะได้เตรียมไว้ให้หลาน
น้องเขาบอกอยากอยากไปกับลุงอยากไปกับลุงเขาพูดภาษาไทยอะนะครับอยากไป
บอกหลานแบบนั้น ปรากฏว่าหลานผมน่ะมันไห้ มันร้องไห้นะร้องจ้ากันหมดเลยนะ ครับ
มันเหมือนกับเป็นลางน่ะคือมีมีความเชื่อว่ามันน่าจะเป็นลางมัน
เพราะว่าหลานไม่เคยร้องกับผมไง
ส่วนคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่วันนี้อยู่ที่บ้านนะฮะ

คือต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันอย่างหนักทุกวันอยู่แล้ว
สายความเชื่อเขาก็มีข้อมูลมาทุกวันต่อเนื่องเหมือนกันนะ
อย่างที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่ที่บ้าน
มีจดหมายมาจากฤษีจ่าหน้าว่ามาจากฤษีเป็นปู่ฤษีอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ
ส่งมาถึงคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เมื่อวานนี้
บอกว่าติดตามข่าวมาตลอดแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปด้วย
แล้วก็บอกว่าอยากจะช่วยเหลืออยากให้คนร้ายเนี่ยถูกตำรวจจับได้
แล้วก็บอกว่าปู่ฤษีมียานทิพย์ ปู่ฤษีมองเห็นค่ะ
ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยจับคนทำผิดนะเขียนจดหมายมาบอกเป็นข้อข้อเลยว่า
ยานทิพย์ของปู่เนี่ยเห็นผู้ชายผิวคล้ำ ผมดูยาว
เหมือนใส่ชุดข้าราชการครูนั่งทำกิจกรรมหรือวางแผนอะไรสักอย่าง
ชื่อย่อชอช้าง

วิ่งหนีการตามหา
คือวิ่งไปหลบซ่อนในหลืบหิน

นี่คือคือนิมิตแรกที่เห็นที่บอกว่า

เป็นเด็กห้าคนวิ่งเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในซอกหิน
น้องชมพู่คือคนที่ใส่เสื้อกล้ามอยู่ตรงกลาง

เห็นควายธนูวิ่งไล่ขัดขวางคน
แล้วก็จะวิ่งชนปู่ฤษีด้วย
ปู่ฤษีก็เลยจับเขากับขารวบติดกันไว้

เห็นควายธนูวิ่งไล่ควิดผู้คน

ปู่ฤษีเลยจับเขากับขามัดรวมกันไว้เลยค่ะ

ปู่ฤษีบอกเห็นหมาหน้าตาน่าเกลียด
สกปรกวิ่งหากินสิ่งปฏิกูลแล้วก็ไล่กัดคนด้วยครับ
และสุดท้ายปู่ฤษีบอกว่าจากยานทิพย์ของปู่เนี่ย
สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ขวางทางขึ้นเขาเอาไว้

อันนี้สิ่งมีชีวิตเบื้องต้นคิดว่าน่าจะลักษณะแบบนี้
ทั้งหมดทั้งมวลปู่ฤษีสรุปออกมาว่า
ลักษณะคือคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนมีความรู้ความสามารถ

พลั้งมือทำเด็กเสียชีวิตแล้วก็ทำลายหลักฐาน
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่น้องชมพู่ก็ส่งให้ทีมข่าวเราดูนะคะแล้วก็

ขอบคุณทุกความหวังดีจากทุกคนเลยนะคะ

แต่ขอฝากวิงวอนย้ำเอาไว้นะคะว่า
ถ้าใครจะมาบอกว่าน้องชมพู่ยังทุกข์ทรมานยังไม่ลง
เขายังไม่ไปสู่สุขติยังเจ็บยังปวดอะไรอยู่แม่บอกว่าพอเถอะแม่ไม่อยากรับฟังแล้ว ก็ในช่วงเวลาที่ทุกคนก็รอ การสืบสวนตามหลักทางนิติวิทยาศาสตร์นะ

เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นธรรมดาแล้วครับที่คนก็จะไปหาคำตอบตามความเชื่อ
ว่าเกิดขึ้นอะไรยังไงอะไรยังไงบ้าง

นี่คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับนี่วันนี้นะฮะความจริงเนี่ยมา
ทุกวันแทบไม่ขาดเลยฮะ ค่ะ พระรูปนี้บอกว่าชื่อหลวงพ่อประสิทธิ์มาจากวัดหนองกระทุ่มที่จังหวัดนครราชสีมา มาหาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าจะมาขอทำพิธีเสียงข้องหน่อย
ข้องที่ใช้ใส่ปลา หลวงพ่อประสิทธิ์นี้บอกว่าต้องเอามาทำพิธี
เป็นพิธีตามความเชื่อของคนทางภาคอีสาน
เวลามีของหายหาอะไรไม่เจอเนี่ยให้เสี่ยงคล่องเดี๋ยวคล่องจะตามไปจนเจอ
แล้วเดี๋ยวจะเป็นการทำการขับไล่ผีไปในตัวได้ด้วย
หลวงพ่อประสิทธิ์บอกว่ามาถึงนี่เนี่ยต้องการมาช่วยหาตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่
แต่ก็อย่างที่บอกครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย คือไม่ใช่ว่าถึงกับลบหลู่นะ
แต่ว่าไม่ได้เชื่ออะไร ง่าย ร่างทรงบางคนมาบอกโอ้โหเนี่ยวิญญาณชมพู่มาเข้าร่างอยู่เนี่ย เจ้าก็ บ่รับยอมรับได้
คุณแม่ยังบอกบอกเลยว่าลูกสาวชอบอะไร บอกไม่ถูกฮะออกกันแทบไม่ทันอะ
ตอนนั้นนี่แม่น้องชมพู่บอกไม่ขอทำฮะแล้วเหตุผลของแม่น้องชมพู่เนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหอันนี้
ต้องชื่นชมคุณแม่เลย คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า หลวงพ่อจะมาเสี่ยงข้อง หาคนที่ทำร้ายลูกสาวแม่ได้ยังไง ค่ะ
สมมุติให้เสียงคล่องไปเนี่ยแล้วข้องของหลวงพ่อเนี่ย ชี้ไปที่บ้านหลังนึงหรือว่าบ้านไหนบ้านนั้นเนี่ย
หรือที่คนไหนคนนั้นเนี่ยก็ไม่กลายเป็นว่าแม่ไปกล่าวหาเขาว่าเป็นคนฆ่าลูกสาวแม่เหรอ
แล้วแม่จะอยู่กันยังไง หลักฐานก็ไม่มีตำรวจยังไม่ได้สรุปคดี แล้วหลวงพ่อจะมาเสี่ยงข้อง
แล้วคล่องไปชี้ว่าบ้านนี้คือคนร้ายทำร้ายน้องชมพู่เอ้าแล้วแม่ไม่ถูกมองไม่ดีเหรอ
การจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวแม่เฝ้ารอทุกวันว่าใครคือคนร้าย
แต่ขอยึดตามหลักฐานของตำรวจที่จะเป็นหลักฐานอย่างแน่นหนานะ
เสียงของรู้จักบ่ของโบราณ

จะให้ เราถ้าถ้าถ้าตัวนี้เขาลงมาแล้วใช่ไหม เออเขาก็เราก็จะถามว่า
เด็กคนนี้หายเพราะอะไร ถ้าถ้าหายเพราะมันไปเอง
มันก็จะมาตีครั้งนี้ ถ้ามีคนพาไปก็ไปตีครั้งนี้

ของนั่นนะเอามาเห็นเป็นโตคน

เขาจัดกฎหมาย

คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่บอกนิมนต์กลับเถอะ

คือจะไปทำได้ยังไงไปชงไปชี้บ้านนี้คนร้าย
แล้วไงแล้วหลวงพ่อก็กลับวัดไปที่โคราช

แล้วมานี่ขออนุญาตเจ้าอาวาสหรือยังก็ไม่รู้

รับไว้แค่เจตนากับความหวังดีก็แล้วกัน

เดี๋ยวตำรวจก็จะไปจำลองเหตุการณ์บนพื้นที่
ในการค้นหาน้องชมพู่ต่อนะครับ

หลังจากนั้นก็เฝ้าดูกันต่อนะฮะ คุณผู้ชมอ่านอ่านข่าว